ผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นที่อุดรธานี
ผู้ชายคนนึงคลั่งยาเสพติด เอามีดเนี่ยไปฟันคุณป้าข้างบ้านเสียชีวิต
ยังไม่หายคลั่งนะฮะกลับมาบ้านตัวเองมาคลั่งอีก
ทุบทำลายข้าวของทุบกระจกที่บ้านกระจกบาดแขนตัวเอง
แล้วก็เสียชีวิตไปเหมือนกันค่ะนี่บ้านคุณป้าข้างบ้าน
ถูกฟันเสียชีวิตในห้องน้ำบ้านของตัวเองนะฮะ ค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นบ้านพักในพื้นที่บ้านดอนคา
ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
บ้านหลังแรกเนี่ยที่มีผู้เสียชีวิตคือบ้านของ นางฐานิยาวัยห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
คุณป้าเจ้าของบ้านนะฮะ ถูกฟันที่ศีรษะเป็นแผลยาวถึงตาซ้ายนะครับ
มือซ้ายก็มีบาดแผลนิ้วนางนิ้วกลางนี่ขาดเลยนะครับ
นิ้วชี้นี่เกือบขาดเสียชีวิต อยู่ข้างชักโครกในห้องน้ำของบ้าน
แล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มีเลือดกระเด็นตามผนังห้องน้ำ
เครื่องซักผ้าประตูห้องน้ำนี่ก็หลุดทั้งบานนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุชื่อนายปราวุฒิจันทสุดอายุสามสิบสี่ปี
เป็นคนที่อยู่บ้านตรงข้ามกันนะครับนี่ผู้ก่อเหตุนะครับ
หลังจากก่อเหตุนายปราวุฒิเนี่ยฟันนางฐานิยาจนเสียชีวิตแล้ว
กลับมาที่บ้านตัวเอง มาอารวาสทุบทำลายข้าวของในบ้าน
ปีนขึ้นไปบนหลังคาห้องครัว นี่ฮะทุบกระจกอะไรพวกนี้ด้วย
ถูกกระจกบาดแขนเลือดอาบนี่เห็นไหมฮะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปคุมตัวมาได้ในสภาพอ่อนแรง
แขนขวานี่ถูกของมีคมบาดแบบเลือดไหลเต็มเลยนะครับ

ตำรวจก็คุมตัวไปในสภาพที่บาดเจ็บเลือดอาบแบบนี้นะครับนายปราวุธก็พยายามยกมือไหว้เจ้าหน้าที่ตลอดเวลา ก่อนอื่นเจ้าหน้าที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับ
แต่สุดท้ายนายปราวุธเสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะ หลังจากที่ไปทำร้ายเขาจนเสียชีวิตแล้วกลับมาบ้านตัวเองก็นี่ฮะ คลุ้มคลั่งก็สุดท้ายตัวเองก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับ วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ ในพื้นที่บ้านดอนข่าตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เมื่อคืนนี้นะครับ จุดเกิดเหตุนะฮะ
นี่คือนายปราวุธนะฮะหลังจากก่อเหตุแล้วนี่ แล้วชาวบ้านเขาได้ยินเสียงนี่ฮะเขาก็มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนายปราวุธ วิ่งไล่ฟันชาวบ้าน จนชาวบ้านต้องวิ่งหนีฮะ
เห็นไหม โจรเจอ มีปูนนะ
นี่ฮะเอะอะคลุ้มคลั่งแบบ ไล่ฟันชาวบ้านไปโอ้โหนี่เพิ่งไปฟันคุณป้าธนิยา
เขาเสียชีวิตในบ้านมานะฮะ นี่ชาวบ้านได้ยินเสียงจะมาดูที่บ้านคุณป้าเขาเนี่ย คืออาการหนักเลยอะค่ะ
ต้องวิ่งหนีมา ทุกผู้ชมครับแล้วโอ้โห คือเรามีคนข้างบ้านแบบนี้
ว่าบ้านอยู่ตรงข้ามเราแบบนี้แล้วเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงฮะ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นช่วงเวลาเกิดเหตุนะครับ
เวลาในกล้องวงจรปิดน่าจะเร็วกว่าเวลาจริงสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ
มุมนี้จะไม่เห็นเหตุการณ์แต่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนก่อเหตุ ค่ะ
คือนายปราวุฒินะครับเอะอะโวยวาย พูดออกมาบอก นี่ถ้าใครรังแกเด็กนี่เดี๋ยวตายแน่

อะไรแบบไปมั่วแบบไป
โอ้โหดู คือพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะค่ะ
คุ้มคลั่งจริงเลยนะ ใครไปรังแก่เด็กอะไรที่ไหน
เห็นไหมด่าเข้าไปทั่วเลยนะฮะมั่วไปหมดเลยเนี่ยตะโกนตะโกนออกมา จากการ
สอบสวนนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ คุณป้าฐานิยาเนี่ย
ถือมีดมาไล่ฟันเขาเลยนะครับ คือทางคุณป้าแกก็เห็นท่าไม่ดีตอนนั้นก็เห็นแล้วก็เลย
วิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำในบ้าน ซึ่งตอนนั้นสามีของผู้ตายก็อยู่ในห้องในบ้านนะครับ
ได้ยินเสียงเออะโวยวายภรรยาบอกว่า นี่นี่แม่แดงนะนี่แม่แดงนะ แล้วเสียงก็เงียบหายไป
แล้วนายปราวุฒิก็ออกไปอลวาด ต่อที่บ้านตัวเอง นะทุบข้าวของในบ้าน
ทุบทำลายกระจกบานเกล็ดหน้าต่างชั้นสองที่บ้านตัวเองแล้วก็ถูกกระจกเนี่ยบาดแขน
เลือดอาบก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาคุมตัวพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เสียงโวกเวกโวกเวกด้านนอกไงอืม

ติคนก่อเหตุเขาเข้ามาที่บ้านเราบ่อยไหมคุณไม่ไม่เข้ามาเลย

สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างพ่อ โอ้ย่ำแย่ครับ
ศพของนางฐานิยานะครับ
จากนั้นก็เคลื่อนไปที่ป่าช้าไปฝังตามความเชื่อก่อนนะครับ
เสียชีวิตลักษณะแบบนี้เนี่ย จะฝังไว้ก่อนสามปี
ครบสามปีแล้วถึงจะนำร่างออกมาแล้วก็ถึงจะมาทำบุญ
ทำการชาปนกิจอีกทีนึง
ลูกของผู้ตายซึ่งเป็นลูกเลี้ยงนะฮะ
บอกว่าหลังจากแม่เสียชีวิตเนี่ย
แล้วนายปราวุฒิคนก่อเหตุยังคลุมคลั่งอยู่
เธอต้องรีบไปล็อกประตูบ้านก่อนนะฮะ

ตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าในบ้านมีใครกี่คนกี่คน
ทำท่าจะเข้ามาฟันทั้งหมด
ต้องรีบวิ่งหนีขึ้นไปอยู่ด้านบนบ้าน
แต่คนก่อเหตุก็เอะอะโวยวาย
ตะโกนบอกใครใหญ่ออกมาใครเก่งมาเจอกูใครใหญ่ออกมาท้ามั่วไปหมด
แล้วก็วิ่งออกไปอารวาสแถวในหมู่บ้านแล้วก็เข้าไปในบ้านตัวเอง
เมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
เธอบอกเธอก็มีรางสังหรณ์อยู่เหมือนกัน
ญาติญาติฝันว่าพ่อเนี่ยตาย
ส่วนเมื่อวานแม่ก็บอกอยากทำสีผม
มาปรึกษาเธอว่าจะทำสีผมสีไหนดี
เธอก็แนะนำบอกเอาสีดำสิจะได้ดูเด็กหน่อย
เลยไม่รู้ว่ามันเป็นลางหรือเปล่าที่แม่เนี่ยอยากจะสวย
แล้วสุดท้ายก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
หรอกค่ะมันเหมือนตายฟรี ก็เพราะยาบ้า คือก็เลิกขายกันเป็นขนมได้ไหมอะ แล้วทำอะไรกับคนเหล่านี้บ้างได้ไหมอะจริงจังได้ไหมอะอย่ามาบอกว่าต้อง
ผู้ตายบอกก็ยาบ้ามันขายกันแบบขายกันเป็นขนมเลยอะ
ถูกเหลือเกินหาซื้อง่ายด้วย
ลูกชายผู้ตายบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ
ไม่คาดคิดมาก่อนว่านายปราวุฒิจะทำกับแม่เขาขนาดนี้
ให้ข้าวให้น้ำกินอยู่ตลอด
ตอนเกิดเหตุแม่ถึงตะโกนบอกนี่แม่แดงนี่แม่แดงนะ
แต่เขาก็ไม่สนใจยังทำร้ายจนเสียชีวิต
บ่คุ้ม บ่คุ้ม ตอนนี้คนก่อเหตุก็เสียชีวิตไปแล้ว
อันนี้เราในฐานะญาติของแม่แดงเราจะอโหสิกรรมให้เขาไหมคะ อโหสิให้มันบ่ ทำใจลำบาก

คุณบอมอภิวัตไปที่บ้านของนายปราวุฒิคนก่อเหตุนะครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะฮะกับบ้านของผู้ตาย
นี่นะฮะ กระจก บานเกร็ดด้านบนนะครับ
ที่ทุบจน กระจกบาดแขนตัวเองนี่ฮะโอ้โหดูเลือดเห็นไหม
แล้วก็ไปเจอกัญชาแห้งที่อยู่บนเขียงในบ้าน

ทั้งเสพกัญชาแล้วก็เสพยาบ้า แม่ของนายปราวุฒิบอกว่า
ปราวุฒินี่เป็นลูกคนสุดท้องนะฮะเป็นลูกชายคนสุดท้อง
ติดยาบ้า ตั้งแต่เรียนอยู่มหนึ่งนะ นี่ปัจจุบันอายุสามสิบ
นี่ดูเขียงเห็นไหมนี่ยาบ้า คาเขียงเลย นี่
กัญชานี่บนเขียงเนี่ย คืออุปกรณ์เสพยานี่ครบเลย นะฮะ
แม่บอกลูกชายติดยาบ้าตั้งแต่เรียนมหนึ่ง พอโตมาลูกไปทำงานกรุงเทพ
แล้วเพิ่งกลับมาที่บ้านเมื่อวันที่สิบมีนาคม
เวลาลูกไปทำงานรับจ้างอะไรก็แล้วแต่ได้เงินมาเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพอย่างเดียว
เราก็ถามแม่ของนายปราวุฒิว่าลูกชายเสพยาบ้าเนี่ยวันละกี่เม็ด
แม่บอกเท่าที่เห็นเนี่ย วันละสี่ห้าเม็ดนะฮะ

บ้านนะฮะ ส่วนศพของคนก่อเหตุตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีตามขั้นตอนนะครับ โอ้ยาบ้ามันเยอะจริงๆนะ เยอะจริงๆจะทำยังไงกันดีเนี่ย ใช่ค่ะ คนคลั่งก็เยอะเหมือนกันสมุทรปราการ